มาดูความคืบหน้ากรณีที่มีนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากร
วิทยาเขตเพชรชบุรีถูกทำร้ายร่างกายด้วยไขควงจนเสียชีวิต
ซึ่งก็คือตอนนี้เรียกสั้นเลยคดีน้องปอนแล้วกันนะ
สำหรับคดีน้องปอนจะถูกย้ายไปให้กองปราบทำสำนวนวันอังคารนี้แล้ว
ซึ่งกองปราบบอกว่าจะต้องมีการชนสูตรศพอีกครั้ง
ซึ่งก็เป็นความเห็นที่ตรงกับแม่ของน้องปอน
บอกว่าอยากจะให้ตรวจร่างกายอีกครั้งอาจจะมีจุดอื่นที่ถูกทำร้ายร่างกาย
และเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตก็ได้นะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะแม่ของน้องปอนนะคะนำศพลูกชายไปส่งสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจแล้วค่ะ
นางอารีรัฐชมโลกมารดาของนายเทียรพงศ์ถิตฐานหรือว่าน้องปอน
นักศึกษาชั้นปีที่สี่มหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรี
ที่ถูกกลุ่มวัยรุ่น สิบแปด คนบุกเข้าไปทำร้ายร่างกายในหอพัก
และใช้ไขควงแทงศีรษะจนเสียชีวิต
เดินทางมาที่สถานีตำรวจภูทรชะอำค่ะ
โดยมีรถของมูลนิธิชุมพรการกุศลสงเคราะห์นำศพน้องปอนมาด้วยนะคะ
ซึ่งคุณแม่ได้เข้าไปที่ห้องปฏิบัติการสพชะอำ
ขอรับหนังสือส่งศพน้องปอนเพื่อส่งไปผ่าพิสูจน์อย่างละเอียดอีกครั้ง
ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
จากนั้นค่ะก็ได้ขึ้นรถเดินทางเข้ามาในกรุงเทพ

นี่คือช่วงเช้านะฮะส่วนความคืบหน้าทางเรื่องของการส่งสำนวนคดี

ขณะนี้พนักงานสอบสวนสพชะอำได้รวบรวมเสร็จเรียบร้อยแล้ว

โดยในวันอังคารที่ สิบสี่ มีนาคมนี้นะฮะ สภ.ชะอำเขาจะส่งสำนวน
แล้วก็นำตัวผู้ต้องหาทั้งสิบแปดคนครบเลยนะ
ส่งมอบให้พนักงานสอบสวนที่กองปราบ

แล้วก็จะมีการออกหมายจับเพิ่มสองคน
เป็นลูกผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ด้วย
คดีนี้คือเด้งภูมิกับสพชะอำแล้วใช่ไหมฮะ

เพราะว่าเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือพยานบางปาก
ไม่กล้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนในท้องที่

กลัวที่จะมีผู้มีอิทธิพลมาข่มขู่

คุณแม่เดินทางมาถึงโรงพยาบาลตำรวจแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะซึ่งศพของน้องปอนก็ได้เดินทาง
มาถึงสถาบันนิติเวชวิทยาเรียบร้อยนะคะ
โดยคุณแม่บอกว่ายังคงเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

อยากให้คดีเสร็จสมบูรณ์ครบถ้วน
จึงขอให้ตำรวจกองปราบเข้ามาช่วยจับคนผิด

ส่วนเรื่องของการข่มขู่คุกคามพยาน
ตอนนี้ครอบครัวไม่ได้ถูกข่มขู่โดยตรงนะคะ
แต่ว่าเพื่อนของลูกชายก็คือเพื่อนของน้องปอ

เขาบอกล่าสุดนะสิบสองมีนาคมเนี่ยนะยังมีรถ

ขับวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่แถวหอพัก
ใช่ค่ะ หลายครั้งด้วยกัน นะครับ
นอกจากนี้ก็ขับมาดูรอบเพื่อนบ้านของเพื่อนของน้องปอนด้วยนะคะ
ขณะที่ญาติระบุว่าการชนะสูตรครั้งแรกไม่สมบูรณ์
ไม่มีการระบุถึงอวัยวะซึ่งอยู่ด้านใน
ว่าได้รับการบาดเจ็บหรือว่ากระทบกระเทือนอะไรหรือไม่
ส่วนตัวคิดว่าการชนสูตรยังไม่ครบถ้วนนะคะ
อยากให้พิสูจน์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง

ทนายสงการอัจฉริยทรัพย์ประธานเครือข่ายต่อต้าน
บ่อนทำลายชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์

บอกว่าคดีนี้มีข้อพิรุษเงื่อนงำหลายอย่าง
พบว่าศพยังถูกแทงจากด้านหลังอีกด้วย
นี่เป็นคำเปิดเผยมาแล้วก็เป็นข้อความที่ทำให้แม่เนี่ย
อยากจะนำศพน้องปอนมาพิสูจน์อีกครั้งนะคะ
ขณะที่ผู้ต้องหาทั้งสิบแปดคน

แล้วก็ไลน์ของผู้ปกครองหนึ่งในผู้ต้องหา

ซึ่งเป็นคนมีอิทธิพลสั่งให้ผู้ต้องหาปฏิเสธลอยไว้
อันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลที่ทนายสงกรานบอกว่า
เป็นข้อมูลเด็ดเลยนะที่จะนำมาเปิดเผยเนี่ยนะฮะ
ให้ปฏิเสธลอยไว้และไปให้การในชั้นศาล
แล้วจะช่วยให้หลุดพ้นคดี

แต่ทนายบอกไปถึงเด็กเหล่านี้นะ

ขอให้ข้อมูลตรงตามข้อเท็จจริง

ซึ่งทนายก็นำหลักฐานชิ้นนี้

ศรีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ

พร้อมกับการนำสำนวนมาให้ตำรวจกองปราบค่ะ
ทนายยังระบุด้วยว่าวันนี้นะคะช่วงบ่าย

มารดาก็คือคุณแม่เนี่ยนะคะ

จะไปยื่นหนังสือกับนายธวัชชัยไทยเขียว

เพื่อขอคุ้มครองพยานเนื่องจากเพื่อน
ถูกข่มขู่คุกคามอย่างที่เล่าให้ฟังไปนะคะ
ส่วนในวันอังคารจะมีการสอบปากคำ

โดยตำรวจจะขอออกหมายจับเพิ่มอีกสองคนด้วย